คือจริงก็ยังมีงานกรุบกริบอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ ค่ะก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
อาจจะยังมีอะไรอีกกรุบแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเชิญเชิญสื่อเชิญอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า

แกก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่าคือ
เขาก็จะรู้ว่าเราแบบรู้รู้ข้อจำกัดของตัวเองอะไรอย่างนี้
แต่ว่าด้วยด้วยตัวชมเองชมก็คิดว่า มาก
แค่นี้ไปไหนมาไหนทุกคนก็จะแบบว่าแทบจะอุ้มอยู่แล้ว
ก็ จริงๆคิดว่าชมว่า
ตอนนี้ท่านในในคิวชมนะคะ
ทำวันสุดท้ายเลยไม่รวมสามแซ่บอะนะ
ก็ ประมาณ กรกฎาอะไรเงี้ยมี
มีวันลงวันสุดท้ายประมาณวันที่ยี่สิบกว่า
แต่ว่าไม่ใช่งานที่ออกมาเจอเป็นงานถ่ายอะไรแบบเบามากๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังเหลือโฆษณาบางตัวที่ยังต้องถ่ายกันอยู่อะไรอย่างนี้

อ๋อไม่ค่ะก็เป็นงานเก่าๆนะเชื่อไหม
ยังมีอยู่ก็ถ่ายแบบว่าปิดพุงกันไปอะไรอย่างเงี้ยก็ยัง
ก็ต้องก็ต้องถ่ายตอนนี้เนี่ย
ก็ไม่ได้ถึงกับสู้ตายเพราะว่าตอนนี้คืออาทิตย์หนึ่ง
ชมก็ทำแค่ประมาณสองสามวันเอาจริงนะ
แล้วก็จะไม่รับงานเช้า
เพราะว่าเรื่องการนอนมีผลมาก
คือพอรู้ว่าต้องตื่นเช้าเนี่ยคือเครียดนอนไม่หลับเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไหมเป็นไหมพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าแล้ววันนี้จะแบบว่า
ชมก็จะแบบว่าก็จะพยายามไม่ไม่รับงานเช้า
เพราะว่าคนท้องเขาจะหลับไม่ค่อยสนิทอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
ก็ต้องอาศัยว่านอนหลายชั่วโมงหน่อยอะไรเงี้ย
ก็จะนัดเช้าไม่ได้ใช่ไหมคะคนท้อง
ก็มันก็จะค่อยน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆจนจนจนประมาณกรกฎาเนี่ยค่ะ
แต่ว่าจากช่วงนี้ไปชมก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วอะ
ที่แบบว่าต้องแบบเต็มองค์ขนาดนี้

บอกชมแบบจะลาเมื่อไหร่ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ชมก็บอกว่าชมขอดูไปเรื่อยก็แล้วกันอะไรอย่างนี้
เพราะว่า จากที่เราเคยคิดว่ามันจะไม่ได้แล้ว
แต่ว่าจริงเราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังสบายตัวอยู่อะไรอย่างนี้

ชมก็คิดว่าณเวลานี้ชมคงจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงแล้วมันก็มันก็ยังไหวอยู่นะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ดิ้นทุกวันค่ะ เตะทั้งวัน รับมือได้ทุกวันไหมครับ ก็ก็ก็ก็
ก็อยู่ไปอะค่ะก็เตะเตะก็เอาที่สบายใจเลย
ก็ถือว่าถ้าเทียบกับคานส์คือเบากว่ามาก

เพราะว่ามันเป็นทริปสั้นนะคะ
แล้วก็คืองานมันจริงก็คือแค่คืนเดียว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แต่ก็ ยัง ปังอยู่ แต่ก็ทำ สื่อที่นู่นแตกตื่นสื่อ ก็ ชมก็ไม่ได้อัปเดตไม่ได้ติดตามมานะ
เพราะว่าเข้าไม่เป็นไงเว็บจีน

แต่ว่าก็เราก็โชคดีแหละ
เรามีทีมเราทีมงานเราดีคือทุกคนก็แบบเต็มที่อะไรเงี้ย
เราก็ไปกับทีมที่เราคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม

เซี่ยงไฮ้คงสุดท้ายแล้วจริงๆ เพราะว่ามันข้อจำกัดเรื่องสรีระเราเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็ เลสไปกว่านี้ก็ไม่รู้จะใส่อะไรแล้วจริงๆ
ไม่ได้เจอกันเลยค่ะไม่ได้เจอเลย
แต่ว่าเห็นมีคนไทยเดินเดินอาจจะเป็นลักษณะทีมงานแบบ
แต่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เจอน้องๆคนอื่นเลย
ไม่ได้เจออาจจะช่วงช่วงคิวอะไรเงี้ย
จะไม่ตรงกันเพราะว่า ของเขาจะค่อนข้างเป็นระบบมากเลยนะ
คือเหมือนกับว่าเขาจะมีคิวว่าของนี้ช่วงเวลานี้นี้เราไปตรงนี้
แล้วก็ standby แป๊บหนึ่งคือไม่ใช่ว่ามันไปถึงเมื่อไหร่ก็เดินอะไรอย่างเงี้ย
อืม แป๊บนึงนะขอเดินได้หนึ่งฉันกลัวตกนี่กลัวจะตกรูแป๊บนึงนะ ขอเดินได้นิดนึงเออโอ เอาเหรอ

ค่ะ

ทุกวันนี้ก็ออกเบามากเลยนะออกเบามากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ส่วนมากก็ ชั่วโมงนึงมันก็จะเป็นการใช้แรงจริงๆก็ ประมาณครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีที่เหลือ
แล้วก็เขาก็จะให้เราโฟกัสพวกกล้ามเนื้อที่ ที่คุณแม่ต้องใช้เป็นพิเศษ
พวกเชิงกรานหรือว่าพวกต้นขาพวกอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้องต้องรับน้ำหนักอะไรเงี้ย

ไม่ห่วงไม่ค่อยห่วงเพราะเขาก็รู้ว่าชมคือเขารู้ว่าชมเนิร์ดอะพอสมควรนึกออกป่ะเพราะว่าชมอ่านศึกษาเยอะมากอะอะไรเงี้ย
เขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะอะไรเท่าไหร่แต่อย่างเงี้ยแต่ว่าก็อาจจะมีเรื่องเดินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่ที่ค่อนข้างจะห่วง
อะไรเงี้ยเพราะว่าพอเราเป็นแฝดเนี่ยน้ำหนักเขาจะเขาจะเขาจะเยอะ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มีการวิจัยอะไรที่แบบว่ายืนยันว่าการเดินจะทำให้เราคลอดก่อนหรือว่าแบบ
คือไม่มีวิจัยชิ้นไหนในโลกที่ที่บอกอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ ชมก็จะเหมือนกับว่า ไปโฟกัสเรื่องของการออกกำลังกาย
เพราะเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยเราได้ใช้กล้ามเนื้อในส่วนที่เราควรจะต้องบริหารจริงๆ แล้วเราก็ถนอมร่างเวลาเราทำอย่างอื่น
อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนคุณน็อตไม่อยากให้เราเดินเยอะ
ทั้งคุณน็อตแล้วก็คุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าออกกำลังกายด้วยการเดินนี่คือตัดตัดทิ้งไปเลย
ชมไม่ไม่ได้แบบไม่ได้เน้นเดินคือ คือเหมือนกับว่าเรา เวลาเราออกมาอย่างเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตตามปกติ
แต่ว่าเวลาเราอยู่บ้านเลยเงี้ยเราก็ถนอมตัวบันไดไม่ขึ้นแบบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ อย่างที่บอกพอไปออกกำลังกายก็เราโฟกัสกับกล้ามเนื้อส่วนที่เราต้องที่มันจำเป็นที่เราควรจะต้องมีความแข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ขนาดไม่ได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า
แบบว่าแทบจะอุ้มท้องแทบจะประคองท้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เขาก็จะบังคับให้ชมใส่นาฬิกาจับ heart rate ตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ครูก็จะแบบว่าดูตลอดว่าหัวใจเราเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ย
เพราะว่าเรามีหัวใจสามดวงอะตอนเนี้ยอะไรเงี้ยเขาก็

แล้วก็เนี่ยพอย่างเข้าเดือนที่เจ็ดอะมันจะเป็นช่วงที่ อีแม่จะเหนื่อยแบบ

แสดงว่าพี่ชมหายกัง หายกังวลได้เลยใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย จ๋า หายกังวลได้ค่ะแล้วก็ จริงๆแล้วก็
ชมไม่ค่อย suffer เรื่องของ
ปวดหลังปวดขาหรือว่าอะไรตอนนี้ชมยังนอน ชมยังนอนหงายอยู่เลยนะ
ชมคุยกับคนท้องบางคนนี่แบบว่า
เขาต้องตะแคงกันตั้งแต่อายุครรภ์ยังไม่มากเลย
เพราะว่ามันตึงมันอึดอัดมันแบบอะไรอย่างเงี้ย

ตอนนี้เจ็ดเดือนยังเครียดอะไรอยู่ไหมครับหรือยังกังวลอะไร ก็
พยายามไม่ได้คิดอะไรที่ที่เป็นที่เป็นลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ คือตอนนี้คนก็จะเริ่มขู่แล้วว่า
หายนะจริงๆมันจะเกิดขึ้นตอนหลังคลอดอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวก็ค่อยลุยกันไปอะไรเงี้ยเป็นเป็นสิ่งใหม่

ก็โอ๊ยเดี๋ยวไม่ได้หลับไม่ได้นอนแบบอะไรอย่างเงี้ย
แกจะไม่มีพี่เลี้ยงจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าแบบ เออแล้วก็คูณสองทุกอย่างคูณสองอะไรเงี้ย
ถ้ามัน ไม่หลับพร้อมกันมันไม่ตื่นพร้อมกันมันไม่กินพร้อมกัน
คือก็เท่ากับแกก็ไม่ได้นอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เออ
ชมคิดว่าชมก็คงไปไปฟัดกับมันตอนนั้นอะไรเงี้ย
นึกออกไหมคะก็ เรามีความรู้สึกว่า ยายชมมีลูกแบบสิบกว่าคนนะ

แล้วก็สมัยนั้นก็ไม่ได้มี องค์ความรู้หรือว่ามีอุปกรณ์อะไร
ที่มันช่วยให้ชีวิตเราง่ายมากมายก็เขาก็ผ่านมาได้
อะไรเงี้ย เออ คือเมื่อกี้ที่บอกคือจะเลี้ยงเองไม่มีพี่เลี้ยง
ในช่วงแรกอะค่ะในช่วงแรกเพราะว่า เอ่อแต่คือถ้าเขาเริ่มวิ่งได้เริ่มอะไรได้อะไรเงี้ยก็อาจอาจ
แต่ว่าช่วงแรกคือชมไม่ได้รับละครไม่ได้อะไรอยู่แล้วไงแล้วเราก็มีย่ามียายใช่ไหมคะ
คืออาจจะมีพยาบาลมาที่แบบว่าเออเป็นรายวันมาช่วยเราเซตระบบ
ช่วยเราดูว่า อันนี้มันควรจะวางอย่างนี้อย่างนี้นะคะอะไรเงี้ย
คือเหมือนกับว่าวันนี้มาได้ก็มาหาคนมาได้ก็มามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เราก็ต้องอยู่ได้สุดท้ายคือถ้าเขาร้องก็คือต้องเป็นเรา
ก็ต้องเป็นเราเราเราโอถูกไหมมันหิวเราก็ต้องเป็นคนให้นม
เพราะฉะนั้นมันก็มันเราก็ต้องเรียนรู้เองอะ
ไม่ชมก็ไม่ได้เข้าคอร์สอะไรนะ พวกเพื่อนๆชมที่เขาไปเข้ามาทุกคนก็จะบอกว่า
ไม่ต้องไปเข้าเลยมันไม่เหมือนกัน
พอถึงเวลาจริงๆมันแบบ ตุ๊กตากับเด็กมันคนละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แต่อย่างที่บอกเราก็เนิร์ดอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะก็ ก็ศึกษาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหาข้อมูลไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าค่ะ ครอบครัวมีเตรียมของไว้ยังคะหรือว่าเราถือก่อน ถือเคสอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ชม ถือเคสอะไรอย่างเงี้ย เออ

ตอนนี้ชมเริ่มหลังจากที่มดเป็นเนิร์ดอยู่นานอะไรเงี้ยนะ
ตอนนี้ก็คือเริ่มเริ่มซื้อเริ่มอะไรแล้ว เพราะว่าไม่อยากไปตอนที่เราอุ้ยอ้ายไปกว่านี้หนึ่งนะคะ
แล้วก็ไม่ชอบความฉุกละหุก
คือมีมีมีเตรียมไว้บ้างแต่ก็พยายามไม่วู่วามไม่อะไร
เพราะว่าก็ศึกษาไปเรื่อยๆ
บอกอ๋อไม่ใช่ไม่ได้ซื้อเยอะขนาดนั้น
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ไซส์นี้แบบนานแค่ไหน

ของชมสนิทเลยคือสี่เดือนคือหายสนิทเลยนะคะ
คือสามพอครบสามเดือนก็รู้สึกดีขึ้น
เริ่มอะไรได้บ้างแต่ว่ารู้สึกสบายเลยคือสี่เดือน อืม ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบ